เริ่มดูที่เรื่องของสภาพอากาศกันก่อน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในเช้าวันนี้ตื่นมา
ทำไมท้องฟ้ามันครึ้มแบบนี้

เพราะมันเกณฑ์เป็นเรื่องของอิทธิพลของพายุฤดูร้อน
แล้วมันก็พัดถล่มหลายพื้นที่เหมือนกัน
ส่วนเรื่องของฝุ่นโอ้โหหนักไม่แพ้กันเชียงใหม่ครับ
อันดับหนึ่งของโลก โอ้โหมันเนี่ยมันวิกฤตมันเยอะมากเลย ค่ะ ค่ะ

ไล่เลี่ยงกันไปทีละเรื่องแล้วกันนะฮะ

แต่เป็นที่หนึ่งที่มันไม่น่าดีใจนะ

มลพิษมากที่สุดติดต่อกันหลายวันแล้วด้วย

ขึ้นไปอยู่ที่อันดับหนึ่งเห็นไหมฮะ

ประเทศไทยอันดับหนึ่งของโลก
หรือว่าก็ถือว่าไม่ดีต่อสุขภาพเลยอะครับ

ส่วนอีสานเนี่ยไม่ได้เจอกับเรื่องของฝุ่นนะ
แต่ว่าไปเจอกับเรื่องของอากาศที่มันอบอ้าวอย่างยะโสธรนะฮะ
เมื่อวานถึงบ่ายร้อนมาก

ฝนตกหนักมากแล้วมันมีลูกเห็บลงมาด้วย

เป็นอย่างนี้อยู่สักประมาณสิบนาทีด้วยกันครับ
ต่อด้วยฝนที่ลงมาแรงอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แรงลมส่งผลกระทบให้เพลิงขายของตามจุดต่างนะฮะ
ในเมืองยะโสธรเนี่ยปริวไปเนี่ยนี่ดูสิ
โอ้ยพังหมดเลยโอ้โหพังหมดเลย
อย่างใกล้กรุงเทพก็มีนครนายกก็เจอเหมือนกัน
ช่วงเย็นเมื่อวานนี่ภาพนี้พายุฤดูร้อนแผงฤทธิ์ครับ
มีลมมีฝนพัดเสาส่งสัญญาณวิทยุความสูงหกสิบเมตร
ล้มหนีไปทับบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายไปสองหลังนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณ ดอนเจริญซอยหนึ่งนะฮะ
ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายก
เจ้าของสถานีวิทยุก็เลยติดต่อไปชดเชยค่าเสียหายให้กับบ้านทั้งสองหลังนะครับ
แล้วก็ยังมีต้นไม้ริมถนนหักโค้นไปทับป้ายสัญญาณไฟนี่
ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็กีดขวางการจราจรอยู่
เอาเลื่อยยนไปตัดออกสุดท้ายก็เคลียร์ผิวการจราจรแล้วก็เปิดให้ใช้ได้ตามปกติ
ก็ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างสำหรับความแปรปรวนของอากาศที่เข้ามาในตอนนี้
ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะคะนครนายกเพียงอย่างเดียว
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้นี่แหละภาพที่จังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะ
เกิดเหตุสลดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาถูกพระสงฆ์มรณภาพสองรูป
หลังออกไปวางท่อน้ำสปริงเกอร์กลางทุ่งนาหลังสำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญในตำบลหัวไผ่
อำเภอเมืองอ่างทองนะคะเมื่อตำรวจลงไปตรวจสอบก็พบพระสงฆ์เนี่ย
ถูกฟ้าผ่าบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรูปทราบชื่อคือพระอาจารย์เปรมฤทัยโอสภา
อายุสามสิบเก้าปีอาการสาหัสค่ะมีบาดแผลที่บริเวณข้างลำตัว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตแต่ไม่ทันการมรณภาพในเวลาต่อมา
ในที่เกิดเหตุยังพบศพของพระมหาออฟนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีพระลูกวัด
มีบาดแผลที่ศีรษะนอนมรณภาพอยู่ด้วย มีโทรศัพท์ถูกฟ้าผ่าแตกกระจายเลยนะคะ
มีอุปกรณ์การเดินท่อประปาวางอยู่เป็นจำนวนมาก
ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าพระทั้งสองรูปออกมาวางท่อน้ำสปริงเกอร์กลางทุ่งนา
เพื่อเตรียมปลูกหญ้าให้ม้าที่เลี้ยงเอาไว้ได้กินประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยฝนตกลงมาค่ะ
ฝนตกก็ไม่พอฟ้าผ่าลงมาอีกก็เลยเป็นเหตุให้พระทั้งสองรูปมรณภาพดังกล่าวนะคะ
คุณผู้ชมเปิดรับชมข่าวมาแล้วอย่าลืมส่งไลน์เข้ามาคุยกันนะฮะ
กับเรื่องของโควิดคุณผู้ชมคิดว่าเราควรจะดำเนินมาตรการอย่างไร
เพื่อระงับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ก็มีแนวทางออกมามากมายอาจจะมีการปิดผับหรือเปล่ายังไม่ทราบ
หรือว่าเราต้องปิดประเทศแล้วหรือยังคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาคุยกันหน้าจอได้นะครับ ค่ะ